คืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันนะฮะ

นายสันติที่ลงมือฆ่านายประเสริฐกับนางสาวพจนี
หรือว่าล่ำมี่สองสามีภรรยายัดใส่รถบีเอ็มเอาไว้ ค่ะ

สุดท้ายมอบตัวทีแรกสารภาพว่า
ผมเนี่ยล่อลวงไปแต่ไม่ได้ฆ่ามีแก๊งมาเฟีย
เมื่อวานเนี่ยเขารับสารภาพเปิดปากรับสารภาพกลับคำสารภาพและยอมรับว่าเขาลงมือจริง ค่ะ
ทั้งวงการแล้วก็ฆ่า และมีคนไทยอีกสองคนที่ร่วมมือกับเขา
ก็คือนายสามารถแซ่หลีกับนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทอง
ท่านผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
หลังจากที่เขาไปเจอรถบีเอ็มสีขาวที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่คันนี้นะฮะ แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดว่านายสันติเน
ขับมาจอดเอาไว้ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งหนึ่งที่ไต้หวัน
ตอนเช้ามืดเก้ามิถุนายนใช่ไหม ค่ะ
วันนั้นเนี่ยนายสันติขึ้นเครื่องบินจากไต้หวันกลับไทยเลยนะ
มาลงสุวรรณภูมิแล้วก็ต่อเครื่องไปที่เชียงใหม่

ส่วนอีกสองคนเนี่ยที่เขาสารภาพว่าลงมือพร้อมกับเขาด้วยเนี่ย
ตำรวจของเราเนี่ย ได้หลักฐานว่านายสามารถแซ่หลีกับนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทอง
กลับมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อสิบเอ็ดมิถุนายน

เดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ยนายสามารถกับ นาย ธนวัฒน์ ผ่านด่าน ตม.警方 发现双方都是泰国人，不过由于已经
จะมีภาพถ่ายอยู่สิบเอ็ดมิถุนายน
เท่ากับว่าตอนนี้ต้องตามหาสองคนนี้นะฮะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนเนี่ยนะครับ ขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสองคน
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นและฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองนะฮะ
และชุดฮนุมานกองปราบสามารถคุมตัวนายธนวัฒน์
พุ่มเข็มทองได้แล้วนะครับไปหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน จับได้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ภาพเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่จับได้นี่ฮะ
นายธนวัฒน์พุ่มเข็มทองนะครับ
คำสารภาพเบื้องต้นของนายธนวัฒน์เนี่ยบอกว่าได้ร่วมกับนายสันติ
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็คือนายสามารถแซ่หลีนั่นแหละนะ
ใช้ท่อนเหล็กตีสองสามีภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพเนี่ยขึ้นรถเก๋งเอาไปทิ้ง
แล้วก็แยกย้ายกันหนีกลับเมืองไทย
พลตำรวจโทจิลภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าทั้งคู่
นะก็คือนายธนวัฒน์กับนายสามารถที่ยังจับไม่ได้
ได้รับการว่าจ้างจากนายสันติเป็นเงินคนละห้าแสนบาทนะฮะ

นายสันติได้ เรียกสองคนนี้นะครับ มาบอกว่าก็จะจะมีเหตุการณ์นี้เกิด
คือนายสันติเมื่อวานนี้ที่สารภาพกับตำรวจเนี่ย
ว่าทั้งบงการทั้งลงมือเนี่ยก็คือมาจ้างวาน
นายสามารถกับนายธนวัฒน์มาร่วมกันฆ่าแล้วก็ยัดศพเนี่ย
อ้างว่าเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการค้ายาเสพติด
โดยอ้างว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย รับยาเสพติดจากเขาไปขายต่อแล้วก็เหมือนกับไม่เอาเงินมาให้อะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ
พี่ชายของล่ามมี่นะครับพี่ชายของนางสาวพจนีนะ
ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่สามารถติดตามตัวคนร้ายคนก่อเหตุฆ่าน้องสาวกับน้องเขยได้
บอกว่าตอนนี้ก็โล่งใจขึ้นที่จับได้ละสองคนยังเหลืออีกคนนึงเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจจะจับได้ทุกคน
อยากให้เขาได้รับบทลงโทษอย่างไรบ้างครับ
ตามกฎหมายเลยครับตามกฎหมายที่มันควรจะเป็นนะครับ
ส่วนศพของนายประเสริฐแล้วก็นางสาวพจนีนะฮะซึ่งนางสาวพจนีนี่ตั้งท้องอยู่ห้าเดือนด้วยนะฮะ ค่ะ
พี่ชายบอกว่าจะทำการชาปนกิจที่เกาะไต้หวันนะครับก็จะเป็นชาปนกิจแบบหลักศาสนาพุทธนะฮะ
เพราะว่ายังมีคุณแม่อยู่ที่ไต้หวันนะครับเหลืออีกคนนึงยังจับไม่ได้นะครับ